เส้นใต้เมืองไทยวันนี้ยังคงต่อเนื่องที่เรื่องนี้เลยนะคะ
สำหรับกรณีครูแพ้นะคะเพราะว่าสองวันมานี้
มีข้อมูลจากสองฝ่ายออกมาตอบโต้กันนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้ที่รับข่าวสารตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ

หลายคนส่งมางงจังเลยสุดท้ายเป็นแพ้หรือแกะเนี่ย
งงไม่ต่างกันนะคะวันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
จะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ ประชาชนกำลังเอาใจจดจ่อรอคำแถลง ของตำรวจใหญ่วันนี้เรื่องนี้ครับ แต่ว่าสิ่งที่แถลงออกมา แน่นอนครับไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นข้อยุติในความจริงทั้งหมด การเดินหน้าแครับ ค่ะ ครับ สวงหาความจริง
ทำความจริงให้ปรากฏ จะต้องเดินต่อ คือยังไงก็ต้องไปจบที่ศาลนะครับ
ไม่ใช่ว่าบ่ายนี้ตำรวจแถลงออกมายังไงแล้วคนก็จะเชื่อไปตามนั้น
เพราะขณะนี้เกิดความขัดแย้ง ความเห็นคนละฝ่ายหลักฐานมีกันคนละฝ่าย
แล้วเรื่องนี้ไปไปมามาก็เป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกัน

หัวข่าวที่บอกว่ายุติธรรมงัดข้อตำรวจ ลามศึกสององค์กร
ตำรวจนั่นยืนยันว่า กระบวนการนี้เป็นขบวนการแกะ
แกะก็คือเด็กเลี้ยงแกะสร้างเรื่องขึ้นมาจัดฉากขึ้นมา
แต่กระทรวงยุติธรรมนั่น เขาไปแสวงหาข้อมูล
เขาก็มั่นใจว่าครูจอมทรัพย์เป็นแพ้ ก็คือแพ้รับบาป
แต่ละฝ่ายก็มีเหตุผลที่สนับสนุนความเชื่อของตัวเอง ตามข้อมูลที่มีอยู่
ประชาชนอย่างเราเรา รอครับจะได้รู้ความจริง
แต่อย่างที่บอกก็คือว่าความจริงที่จะปรากฏออกมา
จะต้องเป็นความจริงจริงไม่ใช่ฟังความจริงจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็ยังอยู่ในความแคลงใจของคน เพราะบ่ายนี้ตำรวจจะแถลง
จะแถลงออกมายังไงก็ตามแต่เถอะครับก็มีสิทธิ์ที่จะแถลง
แต่ว่ากระบวนการพิสูจน์ความจริงเพื่อจะให้ได้ความจริงที่เสด็จน้ำ
ต้องเดินหน้าต่อ มันก็ต้องจบลงที่ศาลนั่นแหละครับ
แต่ว่าอยากจะย้อนกลับไปครับว่าเรื่องนี้มันผ่านมานาน
คนที่มาตามข่าวที่หลังนี่ก็งงงนานแค่ไหนล่ะครับ
เรื่องเกิดสิบเอ็ดมีนาสี่แปด สารชั้นต้นที่จังหวัดนครพนมเนี่ย
ตัดสินยี่สิบห้าพฤศจิกาสี่เก้า แล้วก็ยื่นอุทธรณ์
สารชั้นต้นนี่ตัดสินว่าจำคุกครูจอมทรัพย์นะครับ
จนกระทั่ง พฤษภาปีห้าสองอะผ่านมาตั้งสี่ปี ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษากลับให้ยกฟ้อง
แล้วกว่าศาลฎีกาจะมาตัดสินกันอีกทีหนึ่ง วันที่ยี่สิบหกกุมภาศาลฎีกาพิพากษากลับ บังคับคดี ไปตามศาลชั้นต้นคือให้ติดคุก
แล้วกว่ากระทรวงยุติธรรมจะมารับคำร้องรื้อฟื้นคดีก็เมื่อเร็วๆนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้เอง
ฉะนั้นจะย้อนกลับไปดูว่าที่ศาลชั้นต้นกับศาลดีกาตัดสินลงโทษ
ว่าครูจอมทรัพย์มีความผิดจริงเนี่ยเพราะเหตุผลอะไร
แล้วมีเหตุผลอะไรที่สารอุทธรณ์ตัดสินยกฟ้อง

สารชั้นต้นกับสารดีกา ท่านเชื่อในหลักฐานว่าครูจอมทรัพย์
เป็นผู้ครอบครองรถในวันเกิดเหตุ
พยานอ้างว่าเป็นป้ายทะเบียนมคห้าหกสกลนคร
นี่สารชั้นต้นท่านดูในซีกทางซ้ายของจอ
สารเชื่อว่าพยานที่ไปให้การเนี่ยจำเลขทะเบียนได้จริง
ถซึ่งเข้ากันได้กับจักรยานยนต์ที่ถูกชน
สารเห็นในพยานว่ามีสีเขียวของป้ายทะเบียนติดอยู่ที่รถจักรยาน
และต่อมาศาลก็ไม่ให้น้ำหนักกับคำให้การของพยานที่ว่า

สารก็ไม่ให้น้ำหนักกับพยานซึ่งเป็นญาติ
ของครูจอมทรัพย์เพราะว่าการเป็นญาติเนี่ยมีน้ำหนักน้อย
นี่ฝั่งของสารชั้นต้นกับสารดีกาซึ่งเห็นตรงกัน
ส่วนสารอุทธรณ์เนี่ย สารอุทธรณ์มีความเห็นยังไงล่ะครับ
มีเหตุผลอะไรจึงยกฟ้อง
สารอุทธรณ์เห็นว่ามีข้อพิรุษ
ว่าพยานจำป้ายทะเบียนที่รถชนได้ มีข้อพิรุษ

พยานเบิกความว่าคนที่ลงจากรถกระบะที่ชนน่ะเป็นผู้ชาย
นี่สารก็ไปยืนยันสารอุทธรณ์ท่านเชื่อว่า เป็นผู้ชาย
แล้วสารก็เชื่อว่ารอยครูดปรากฏที่กระโปรงรถด้านซ้ายเนี่ย
ไม่น่าจะเข้ากับลักษณะการขับแซงขึ้นไปชน
รวมถึงแผ่นป้ายทะเบียนรถของครูจอมทรัพย์ก็ไม่มีรอยบุบ
ฉะนั้นสารอุทธรณ์ก็ยกประโยชน์ให้ครูจอมทรัพย์ ยกฟ้อง
มาอีกประเด็นหนึ่งที่ถามกันมากก็คือว่า
แฟนรายการขีดเส้นใต้ถามว่า
การไม่ให้การในชั้นพนักงานสอบสวนตั้งแต่แรก
แล้วขอไปให้การในชั้นศาลเนี่ยแล้วทำให้เกิดความเสียเปรียบต่อรูปคดีเนี่ยจริงไหม
เพราะเมื่อสองวันก่อนตำรวจบอกว่า เรื่องนี้เป็นเพราะว่าครูจอมทรัพย์ไม่ยอมไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่ยืนยันจะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ที่ถามมาก็เพราะจะได้รู้ว่าถ้าเจอคดีเนี่ย
ระหว่างที่จะไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวน กับขอไปให้การในชั้นศาลเนี่ย

ได้รับคำอธิบายจากผู้รู้อย่างนี้นะครับว่า
การที่ผู้ต้องหาเขาไปขอให้การในชั้นศาลนั้นเนี่ย
โดยทั่วไปโดยข้อเท็จจริง

เมื่อตำรวจไปแจ้งข้อกล่าวหาให้ใครคนใดคนหนึ่ง
แล้วคนที่ถูกกล่าวหาถ้าเขามั่นใจว่าเขาไม่ผิด

รับสิ่งที่ตำรวจบอกว่าเขาผิด
เอาหลักฐานอะไรมาเขาก็ไม่ยอมรับ

พนักงานสอบสวนมักจะบอกว่า

คุณก็ไปให้การในชั้นศาลเอาเองก็แล้วกัน
แล้วตำรวจก็ทำสำนวนไป
สำนวนที่ได้ที่ทำก็คือว่า
ทำจากพยานในฝ่ายของโจทย์

คุณก็ไปปฏิเสธไปให้การกับชั้นศาลก็แล้วกัน
เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่อยู่ผู้ต้องหา
เขาอยากจะไปขอให้การในชั้นศาลตั้งแต่ตอนแรกหรอกครับ

ตำรวจพนักงานสอบสวนอาจจะมีงานเยอะ

ก็อยากจะทำคดีให้มันเสร็จ
จะได้สรุปสำนวนส่งอายการส่งฟ้องศาล

คุณก็ไปให้การในชั้นศาลก็แล้วกัน
การให้การต่อพนักงานสอบสวนตั้งแต่เกิดเหตุใหม่ใหม่
กับการขอไปให้การในชั้นศาลเมื่อเวลาผ่านนานไปก็ต่างกันนะครับ
เพราะว่าในความรู้สึกทั่วไปเนี่ย
สารท่านจะคิดว่าการให้การในช่วงเกิดเหตุใหม่เนี่ย
เป็นการให้การที่ใกล้ชิดกับเหตุ
เขาเรียกว่าเป็นการให้การที่ใกล้ชิดกับเหตุ

แต่การที่ไปให้การในชั้นศาล
ซึ่งใช้เวลาทอดออกไปอีกนาน
และมีทนายความเข้ามาวางแผนการต่อสู้ให้
ทำให้น้ำหนักในการต่อสู้
ในการให้การลดน้อยลง
เพราะถือว่าเป็นการวางแผนของฝ่ายทนายด้วย
ไม่เหมือนกับไปการให้การใหม่ใหม่

ฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือว่า
สำหรับผู้ต้องหา
ควรจะไปให้การในชั้นพนักงานสอบสวนครับ
ต่อให้ไม่ทำความผิดจริง

ก็หาพยานมาอ้างอิงกันไป
ดีกว่าที่จะปฏิเสธที่จะให้การในพนักงานสอบสวน
แล้วไปให้การกับศาลอย่างเดียว

การที่ผู้ต้องหาปฏิเสธก็ต้องบันทึกคำให้การ
ไว้ตามที่เขาให้การปฏิเสธ
อย่าไปบุ้ยว่าถ้าคุณปฏิเสธ
คุณก็ไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวก็แล้วกัน
มันก็จะเกิดเหตุอย่างที่ว่านี้

เรื่องนี้มีเดิมพันธุ์จริงครับ
ถ้าได้ดูรายการก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่
รายการของคุณจอมขวัญ ที่นำมารีรันออกใหม่เนี่ย
จะเห็นว่าตัวละครที่ออกมาสองคน
ต่างก็มีเหตุผลในความเชื่อต่างกัน
และผมก็เชื่อว่าทั้งสองคนนี้ก็สุจริตใจด้วยกันทั้งคู่

แต่มีฐานความเชื่อจากเหตุผลที่ต่างกัน
เรื่องนี้จะต้องมีการพิสูจน์และจะต้องแปลงวิกฤตเป็นโอกาส
คราวนี้พนักงานสอบสวน หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ความแคลงใจของสังคมที่มีต่อ การดำเนินคดีของตำรวจ
โดยเฉพาะในชั้นพนักงานสอบสวน
มีคนเขาไม่ค่อยไว้ใจ
แล้วก็มีคนเขาแคลงใจ

ความจริงจะปรากฏออกมายังไงก็ตามแต่
สิ่งที่สำนักงานตำรวจจะต้องทำก็คือการสังคายนาปฏิรูปกระบวนการสอบสวน

พนักงานสอบสวนทุกวันนี้
ทุกโรงพักอยู่ในภาวะวิกฤตหมด
ขาดกำลังคน ไม่เพียงพอ กับสำนวนคดี

เอาความรอบครอบไม่ได้หรอกครับคนไม่เพียงพอทำสำนวนช้า
เจ้านายมาตรวจเจอเข้าก็ถูกลงโทษ
การทำสำนวนเร็วรวดเร็วเร็วเพื่อจะรีบส่งฟ้องศาลก็มีข้อผิดพลาด
ฉะนั้นระดับเหนือระดับบนหรือเหนือกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ควรจะคิดว่าถ้าเรายังปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ได้ในโครงสร้างใหญ่เอาเรื่องพนักงานสอบสวนก่อน
ที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเคยบอกว่า
แต่ละโรงพักจะต้องมีคณะพนักงานสอบสวนห้าคน
ให้คนหนึ่งเป็นหัวหน้าอีกสี่คนหนึ่งเป็นลูกทีม
เวลาใครจะไปวิ่งเต้นอะไรขึ้นมาจะได้รับรู้ด้วยกัน
ไม่มีใครที่จะไปมุบมิบมุบมิบกันได้
และแบ่งงานกันทำฝ่ายพิสูจน์หลักฐานก็อยู่ในโรงพักด้วย
เพื่อจะให้กระบวนการสอบสวนเนี่ยมีความสุจริตยุติธรรม

เพราะขณะนี้พนักงานสอบสวนแต่ละโรงพัก

คนที่อยู่ระดับบนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่อง
จัดพนักงานสอบสวนใส่บุคลากรเข้าไปให้พอ
ไม่งั้นก็ก็จะมีเรื่องแบบนี้ไม่สิ้นไม่สุด
นี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ

สำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะเปิดเผยหลักฐานอะไรก็ตามเปิดเผยมาได้
อยากจะพิสูจน์ความจริงความบริสุทธิ์ของตัวเองก็พิสูจน์มาได้
แต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ที่การตัดสินของศาล

ผมเชื่อว่าบ่ายวันนี้ที่ตำรวจจะแถลงข่าว
น่าจะมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น